ทรัพย์สินอะไรเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ทำมาหากินก็ต้องเอาไปจำนำอย่างลุงคนหนึ่งที่พิษณุโลกคุณผู้ชม
เอาเครื่องตัดหญ้าไปอะ ฮะ นี่แหละครับไปแล้วฮะลุงคนนี้อายุหกสิบอาชีพรับจ้างทั่วไปครับ
แล้วก็เอาเครื่องตัดย่าซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ลุงแกใช้ทำมาหากินทุกวันเนี่ย
ไปจำนำด้วยความจำเป็นจริงๆที่สถานธนานุบาลเทศบาลนครพิษณุโลกหนึ่ง
ถนนบรมไตรโลกนาถตำบลในเมืองนะครับ
ลุงแกจะเอาเงินไปซื้อรองเท้านักเรียนให้กับหลานสาวสุดรักของลุงนี่แหละ
ขอจำนำไว้พันบาทครับเพื่อให้ง่ายต่อการถ่ายถอนคืนในช่วงสิ้นเดือนนั่นเอง
ทางผู้จัดการสถานธนานุบาลนครพิษณุโลกหนึ่งคุณสายสอนคำมาปันก็เล่าแบบนี้
ทางโรงรับจำนำแห่งนี้เนี่ยเตรียมเงินสำรองไว้ร้อยล้านบาท
เพื่อจะแบ่งเบาภาระผู้ปกครองที่ต้องการใช้เงินด่วนในช่วงเปิดเทอมครับ
คุณสายสอนเนี่ยบอกหลายวันมานี้นะเริ่มมีผู้ปกครองมาใช้บริการมากขึ้น
ของที่เอามาจำนำมีอะไรบ้างทองคำหนึ่งละเครื่องประดับสอง
รองลงมาก็พวกเครื่องมือทำมาหากินอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์ช่างเครื่องยนต์การเกษตรมีหมดเลย
สำหรับสถานธนานุบาลเทศบาลนครพิษณุโลกหนึ่ง
ก็เป็นโรงรับจำนำของรัฐบาลนะครับ
จะคิดอัตราดอกเบี้ยถูกกว่าโรงรับจำนำทั่วไปคือ
เงินต้น หนึ่งถึงห้าพัน บาท
คิดดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบห้าสตางค์ต่อเดือน
เงินต้น ห้าพันหนึ่ง บาทไปจนถึง หนึ่งแสนบาท
คิดดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งบาทต่อเดือนครับ